กลับมาพบกับข่าวบันเทิงและต้องพบกับน้องเชอรี่คนสวยเช่นเคยทุกเช้าแบบนี้ค่ะ

อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอกับเชอรี่คนสวยเช่นเคยนะคะ

ไม่ไม่ต้องเกรงใจต้องชมกลับ

คุณค่ะวันนี้ผมสวยด้วยค่ะเรียบค่ะ
เอาเข้าข่าวได้ยัง

ครอบครัวศิลาชัยเขาออกมาเฉลยแล้วว่า

เพราะว่าเป็นเพศหญิงอย่างที่ต้องการนั่นเอง
แต่ว่าก็ต้องมีเรื่องให้กุมขมับเหมือนกัน
เพราะว่าเรื่องสายตาผิดปกติของลูกชายคนเล็กค่ะ
สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับครอบครัวศิลาชัยสุดๆ
โดยเฉพาะคุณพ่อเปิ้ลนาคอนค่ะ
เมื่อผลอันตราซาวเพศลูกคนสุดท้องของ
ภรรยาคนสวยคุณจูนกัสมาออกมาเป็นลูกสาว
ตามที่ตั้งใจเอาไว้แล้วก็พร้อมให้ภรรยานั้นปิดอู่ทันที
แต่นี่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือน้องออกูธ
ลูกชายคนเล็กปิดตาอยู่ข้างหนึ่ง
หลายคนตกออกตกใจว่าน้องไม่โดนอะไรหรือเปล่า
คือน้องตรวจพบความผิดปกติทางสายตานะคะ
มีสายตายาวกว่าคนปกติค่ะ
หรือที่เรียกว่าเลซี่อาย
ก็จะต้องทำการรักษาด้วยการผ่าตัดขยายกล้ามเนื้อตา
เมื่อน้องอายุครบหนึ่งปีนะคะ
คุณพ่อเปิ้ลบอกว่าไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วง

เด็กเนี่ยสามารถกลับมาเป็นปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนค่ะ ก็เป็นผู้หญิงซึ่งแบบ โคตรโคตรดีใจอะแล้วมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเฮ้ยคิดอะไรแล้วมันก็ได้ตามนั้นเลยเท่ากับมีผู้หญิงปิดหัวปิดท้ายด้วย คุมสองสองกู๊ด กล้ากับ

หมอบอกว่าข้างนึงเนี่ยมันมันยาว

กล้ามเนื้อมันก็จะทำงานผิดปกติ

แก้ไขได้เดี๋ยวพอครบอายุหนึ่งปี
ก็น่าจะอีกประมาณอีกไม่กี่เดือนนะฮะ
ก็ค่อยเอาไปผ่าตัดขยับกล้ามเนื้อกัน
คุณหมอบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะฮะ ให้กำลังใจครอบครัวศิลา ชัยด้วยนะคะ อย่างน้องออกู๊ดเนี่ยรู้เร็วรักษา เร็วหายได้อย่างแน่นอนนะอย่างที่คุณเปิ้ลบอกแหละส่งกำลังใจให้กันเยอะๆแล้วก็รับของขวัญค่ะ อืม ค่ะ